ห้า ธันวามหาสดุดี
พระราชดำรัสโคมสัจจา
ส่องมันคาสว่างคามมวามวิถี
ทั่วสากลยนต์พระเกียรติพระจักรี
สดุดีมหาราชแห่งชาติไทย
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ

คณะผู้บริหารและพนักงานในเครือไทยรัฐ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป

จากตรงงานที่วิทยุคุมครับ

บาน

ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อมจะจัดทุกเรื่องที่แม่บ้านควรรู้
พร้อมปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่นๆ
โอ้โห เพิ่งเปิดรายการ หิวแล้ว หิวมาก เฮ้ยหิวมากมากเลย
คุณน้องวันนี้มันเป็นช่วงของเชฟกระทะหล่อนะ
ไปไปกินกันหิวแล้ว

งั้นเดี๋ยวไปเจอเชฟปิงกันเลยค่ะในช่วงเชฟกระทะหล่อ
อภิษ

เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเชฟปิงได้เปลี่ยนเมนูไข่ที่แสนจำเจ
ให้กลายเป็นเมนูแสนพิเศษอย่างซูเฟรสสเปเชียลกันไปแล้ว
สัปดาห์นี้เชฟปิงขอเปลี่ยนอีกรอบ
เป็นการเปลี่ยนเมนูมะเขือเทศที่อุดมวิตามินแต่กินยากให้กินง่ายขึ้น
จะเปลี่ยนให้อร่อยและกินง่ายยังไงล่ะเนี่ย
เชฟปิงขาจัดมาเลยดีกว่าค่ะ
เชฟปิ้งจ๋าไอมาแล้วนะคะ
ก็มาแล้วค่ะเชฟค่ะ

มันไม่มีทางมันไม่มีทางเลยที่จะเบื่อพูดอย่างนี้

คือคราวที่แล้วเชฟได้พูดทิ้งท้ายไว้ว่า
สำหรับเมนูนี้นะสำหรับคนที่แบบว่า

คือเราสองคนเนี่ยไม่ชอบทานมะเขือเทศ

เมนูวันนี้ชื่ออะไรคะเชฟ
เอ่อพาสต้ากับครีมซอสมะเขือเทศครับ

เชฟงั้นเริ่มเลยขั้นตอน แรกเราทำอะไรก่อน เริ่ม

แค่นี้เลยไม่ได้ทำให้รสชาติหรือกลิ่นอะไรเส้นมันจะเปลี่ยนไปไม่เกี่ยว

เกลือครับ ครับ โอ้เกลือใส่เยอะเหมือนกันนะ

เกลือนี่ช่วยให้น้ำมัน balance เรื่องอุณหภูมิด้วยครับ อ๋อ

เดี๋ยวมันจะติดหม้อใช่

เราทำอะไรกันต่อดีอะตอนนี้ มะเขือเทศ
มะเขือเทศ อะ ทำยังไงคะ อบ อบทำไมอะเชฟทำไม ให้

มันนิ่มๆหน่อยใช่ไหม เอาใส่กลับ

มะกอก

อันนี้คือพอไปอบมันก็จะเละๆนิ่มๆมาเหรอ

อ๋อ แค่เนี้ยเองเหรอ

เตาอบ กี่นาทีคะความร้อนเท่าไหร่คะเชฟ

ประมาณร้อยร้อยหกสิบถึงร้อยเจ็ดสิบ

ไม่ครับไม่ถ้าใช้ไฟประมาณร้อยหกสิบเนี่ย
เขาจะให้เขาสุก ใช่ ละอุ

อย่างเงี้ยมันแบบ เฮ้ยระวัง ร้อนนะครับ นี่ร้อนมาก เหรอโอมา หนึบหนึบมันมัน มันต้องอย่าสุกมากอะเนอะเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเอาไปผัดอีกอะ เนาะอืม เออเออเลิศ โอเคนะ มันหนึบดี อ๋อเออใช่ แล้วนี้ต้องไปน็อกน้ำเย็นไหมคะ
ไม่ต้องครับเพราะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะผัดแล้วครับ

เลิศแต่ถ้าคนต้องการให้มันแบบแข็งอะก็ต้องไปน็อกน้ำเย็นป่ะคะ

จริงๆถ้าเราน็อกน้ำเย็นอะตัวเส้นจะจืดลงเกลือที่ใส่ไปอะมันจะไม่ไม่ไม่มีผล

เพราะฉะนั้นตอนนี้เบรกสักครู่นะคะช่วงหน้า
มาดูกันต่อว่าหลังจากที่ได้เส้นแล้ว